มาดูความคืบหน้าคดีที่เป็นเยาวชนแล้วก็วัยรุ่นรวมแล้ว สิบเอ็ด คนเนี่ยนะคะ
ชิงทรัพย์แล้วก็ข่มขืนพนักงานหญิงที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดยาลา
ตอนนี้ตำรวจสามารถจับตัวได้แล้วแปดคนด้วยกันนะคะ
รวมถึงจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่มีกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็เยาวชนจำนวน สิบเอ็ด คน
จี้บังคับข่มขืนและชิงทรัพย์พนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดยาลา
ขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านพักในตัวเมืองยาลากับแฟนนุ่ม
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันบริเวณจุดเกิดเหตุ
สามารถรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็เยาวชนดังกล่าว
ตอนนี้จับมาได้ทั้งหมด แปด คนแล้ว
และมีเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอยู่ถึง หก คนด้วยกัน
พันธุ์ตำรวจเอกจำลองเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ

เป็นวัยรุ่นอายุมากกว่า สิบแปด ปี สอง คน และต่ำกว่า สิบแปด ปี หก คน
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้ส่งตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดยาลา
ส่วนเยาวชน หก คนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ทางพนักงานสอบสวนก็นำส่งให้สถานพินิษฐ์คุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดยะลา
ส่วนอีกสามคนที่เหลือก็มีการออกหมายจับทั้งหมดแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัว
ซึ่งทั้งหมดเป็นเยาวชนในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกจำลองยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดที่ควบคุมตัวมาได้
ก็ให้การรับสารภาพทั้งหมดค่ะ
บางคนยอมรับว่ากระทำการจริง
และบางคนก็ยอมรับว่าอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกัน

ซึ่งเรื่องนี้ต้องดำเนินการตามความจริง
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
บางคนเพิ่งจะพ้นโทษจากสถานพินิษมาได้ไม่นาน
เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง
ให้ช่วยกันดูแลสอดส่องพฤติกรรมของบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ